เราเริ่มต้นกันที่เกมแรกของฤดูกาล สองพันสิบแปด สำหรับโตโยต้าไทยลีกนะครับ
ซึ่งเป็นการเจอกันของบุรีรำแชมป์เก่ากับราชบุรี

เพราะว่าออกสตาร์ทดูกันนั้นไม่เคยแพ้
แต่ว่าเกมเมื่อวานนั้นมีหนึ่งทีมเสียสถิติครับ เกมที่ช้างอารีนานะครับ
รังเย่าของบุรีรัมยูไนเต็ด แชมป์ลีกห้าสมัยครับ
เจอกับราชบุรีที่มีคริสเตียนซีเก้อดีตนักเตะทีมชาติเยอรมนีครับคุมทัพ
จังหวะเกมของทางบุรีรำเนี่ยต้องมาเสียทางสุชาวนะครับ
นะครับลงมาเล่นแทน และจากนั้นครับก็มีโอกาสนะครับ
ลูกยิงลูกนี้ครับของฟิลิเป้เมเนเซสนาทียี่สิบสอง
ดิโอโก้นะครับ ยิงติดไซด์ก้อยแล้วบอลฮุกครับ
กิติพงศ์ภูแถวเชือกทุบออกมาได้
รูปเกมของราชบุรีดูดีกว่านะครับในช่วงครึ่งแรก
แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ศูนย์ศูนย์แล้วจังหวะนี้นะครับ
ครึ่งหลังบุรีรำนั้นแก้เกมมาหนังคนละม้วนครับ
ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ จักรพันธ์แก้วพรหมทำชิ่งกับทาง
เอ็ดก้าบูโน่นะครับแล้วแตะบอลจังหวะเดียว
บอลแรกลงดีครับ ยิงวอลเล่ไปสุดสวยเลยครับ
แล้วลูกนี้ดูอีกทีครับ สองศูนย์ นาทีหกสิบหกครับ
จักรพันธ์จ่ายให้กับดิโอโกหลุยซานโต
กดด้วยซ้ายกิติพงศ์หมดสิทธิ์เลยครับ ตามอยู่สองลูก
ราชบุรีไม่ยอมครับแล้วก็มาได้จังหวะ
ลูกจุดโทษนาทีเจ็ดสิบสอง
ศิรวุฒิผลฮิรันครับตัวสำรองไปโดนนฤบดิน
วิรวัฒโนดมครับ ไปผลักแล้วเป็นเฟลิเป้เมเดเซส
รับหน้าที่สังหารไม่พลาดครับไล่มาหนึ่งต่อสอง
แต่ก็ทำได้เท่านั้นเลยครับราชบุรี
ตีเสมอไม่สำเร็จครับจบเกมกลายเป็นบุรีรัมย์ครับ
ชนะ สองหนึ่ง พร้อมกับรักษาสถิติ
ไม่แพ้ใครในเกมนัดเปิดสนามโตต้าไทยลีกต่อไป
ส่วนราชบุรีก็แพ้เป็นเกมแรกในเกมนัดเปิดสนามนะครับ
โปรแกรมวันนี้มีเตะกันสี่คู่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ฟอร์สเจอกับสุโขทัยหกโมงเย็นครับ
เชียงรายพบกับชนบุรีก็คู่ใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับเป็นบิ๊กแมชประจำวันเลยครับแบงค
เจอกับเมืองทองนะครับถือว่าเป็นคู่ใหญ่ประจำสัปดาห์ด้วยซ้ำไป
สำหรับโปรแกรมนัดแรกนะครับแล้วก็สองทุ่มชัยนาธนะครับ
เจอกับสุพรรณบุรี การเปิดตัวสโมสรก็ยังมีอยู่นะครับ
นิดหน่อยครับบางทีมราชนาวีครับเป็นหนึ่งในนั้น
เปิดตัวสโมสรอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อวาน
ก็จัดที่สนามเย่าสัตหีบกิโลเมตรที่ห้านะครับ
จังหวัดชนบุรี ก็มีผู้บริหารทั้ง
พลเรือเอกรังสฤษดิ์สัตยานุกูลนะครับประธานสโมสร
แล้วก็วิริยะเผ่าพันธ์หัวหน้าผู้ฝึกศรนะครับ
ที่เป็นคนภายในกองทัพดีกรีเอไลเซ็น
มาคุมทีมแทนสมชายชวนบุญชุม

แกเบียลควักรวมถึงวิกเตอร์จูเนีย
แล้วก็อาบาดูออสตาร่าครับ